คุณผู้ชมแต่ถ้ายังนึกไม่ออกอยากจะกินอะไรดี ค่ะ
คุณอยู่ในช่วงที่ถูกต้องถูกที่ถูกเวลา
เพราะว่าตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไป
จะพาไปที่จังหวัด

เย้ไปไหนคะ มีอะไรดี
มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งโอ้โหเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าตำนาน
ที่เด็ดของเขาคือลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ

น่ากินน่าทานมากเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากันเลย
ไปติดตามในช่วงของ ตลอดกินตลอดกิ
คุณผู้ชมครับวันนี้ตลอดกินเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรสงคราม
มาพร้อมกับรถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
อร์นิวอีซูซูดีแมคไฮแลนเดอร์
มาถึงที่นี่ทั้งทีหลายคนคิดว่าผมคงจะมาทานซีฟู้ดสละมัง
เฮ้ยไม่ใช่แล้วแถวนี้นะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังเขาก็อร่อยเหมือนกัน
เอาใจคนชอบทานเส้นบ้าง
กับร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวีระ
แต่ว่าลูกชิ้นหมูเขาก็มีเหมือนกันนะ
เป็นร้านเด็ดร้านดังในย่านนี้เลยทีเดียว
เดี๋ยวจะพาไปซึ่งเป็นย่านเมืองเก่า
แถวท่าน้ำแม่กรองนั่นแหละคุณผู้ชมครับ
พร้อมแล้วเราเดินทางไปกันเลย
โอ้โห ด้านหลังของผมนี่คือท่าน้ำแม่กลองนะครับ
มาอยู่ตรงนี้แล้วมันรู้สึกเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
สูดหายใจเข้าไปแล้วมันแบบว่าสดชื่นเต็มปอดจริงๆ
คุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ย่านนี้นะครับว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไร
และไฮไลท์สำคัญร่มหุบ ตลาดร่มหุบ
บางคนรู้บางคนไม่รู้ยังไงซะวันนี้

แต่ก่อนที่จะไปขออนุญาตใส่ เฟสชิลก่อนครับ
เอาล่ะครับอย่างที่ผมบอกบางคนรู้บางคนไม่รู้
หรือบางคนรู้แล้วก็ไม่รู้แต่ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้
วันนี้จะได้รู้กันแล้วเฮ้ยชักจะงงสับสนเล็กน้อย
เอาเป็นว่าเดินทางจากท่าน้ำแม่กรองที่ผมยืนอยู่ตรงนี้
เดินต่อไปตุ้มต่อมเพลินไปเรื่อย
เงยหน้ามาอีกทีก็จะเจอกับสถานีรถไฟแม่กลอง
และจากสถานีรถไฟแม่กรองก็แกล้งเดินตุ้มต่อมอีกสักนิด
แล้วก็เงยหน้าขึ้นมาอีกสักหน่อยก็จะเจอตลาดร่มหุบที่นี่นี่เอง
ถามหน่อย เราขายอยู่ที่นี่มานานยัง
นานแล้วเหมือนกันนะตั้งแต่วัยรุ่นจนจะหกสิบแล้ว
เออตั้งแต่ยังสาวสวยตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะ
ส่วนระยะสุดท้ายส่วนระยะสุดท้าย

ใช่ไหมเวลารถไฟมา แล้วพูดถึงรถไฟค่อยๆขยื่นมาขยื่นมาเนี่ย ใช่รถไฟมาก็ต้องเก็บค่ะ
มีลูกคงลูกค้าตะโกนมาซื้อบ้างไหมเอากะปิเอากะปิ

วันนี้นะครับมานั่งรอถ่ายรูปรอรถไฟนะครับ
รถไฟมันเริ่มจริงเจ็ดโมงครับ
แต่ผมไปดูตารางเก่าเลยมากันตีห้าครึ่ง
มากันตีห้าครึ่ง มาแล้วยังดีกว่ามาเช้า
เฮ้ยช้าสิไม่ใช่เช้าปะโถเอ้ย

ใครจะมาที่ตลาดร่มหุบแห่งนี้
เช็คเวลาให้ดีก่อนนะครับเอาตารางแบบอัปเดตนะ
ไม่งั้นจะลงเอยอย่างแก๊งนี้นะ
เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือนมาสักเช้าเลยปะโถ
เหมือนมีคนปล่อยคิวมาให้เลยนะเนี่ย
เสียงสัญญาณมาแล้วนี่ใช่ไหม ใช่ครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ
ตอนล่มเขาหุบกันเป็นยังไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่โอ้

ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนปกติเหมือนเดิม

นี่แหละวิถีชีวิตของคนแถวนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เดินในตลาดมายังเหนื่อยเลยคุณผู้ชมฮะ
แต่ยังไงซะวันนี้ของอร่อย

แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มาทานกับพวกเราในวันนี้ด้วย
ยังไงซะนี่เดินมาถึงแล้วลูกชิ้นวีระ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่หรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวีระ
ใช่ร้านลูกชิ้นวีระมาถูกแล้วค่ะ ร้านนี้ดังแล้วก็เด็ดแล้วก็เก่าแก่ที่สุดในตลาดแม่กลอง ถูกแล้วนะโอ้โหครบมาถูกที่แล้ว
คุณผู้ชมไปเดินในตลาดมาเมื่อกี้

ได้ไหม เอาสักสิบ กี่ชามนี้คะ อ่า

คุณสงกรานเจ้าของร้านลูกชิ้นวีระ

วีระเนี่ยคือดั้งเดิม คุณลุงชื่อวีระ อืม
ตอนนั้นเขาก็แบบบุกเบิกมาขายก๋วยเตี๋ยวที่ตลาดแม่กองตรงเนี้ย

ครับ ใช่ตรงนี้ไม่มีใครชื่อวีระเลยเป็นชื่อคุณลุง
ก็มีอยู่ร้านเดียวชื่อเดียวเพราะฉะนั้นไม่สับสนอย่างแน่นอน
เรื่องของตำนานก๋วยเตี๋ยวเราก็โอ้โหขายมาอย่างยาวนานหลายปีถูกไหม

แต่เห็นบอกว่าดังตามมาแล้วก็ดังมากก็คือลูกชิ้นเนื้อ

เดิมทีเนี่ยคือเราผลิตลูกชิ้นเนื้อก่อน
แล้วก็ขายเป็นเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวง่ายน้ำใส
แล้วก็มันถูกปากคนแม่กรอง
ก็กลายเป็นว่ามันก็มีชื่อของลูกชิ้นวีระ
ติดปากคนแม่กองตั้งแต่ตอนนั้นมา
อย่างแรกที่จะชิมกันนะครับผมว่าเกาเหลาก่อนเลยด้วยกัน
อยากกินที่แบบว่าเป็นน้ำน้ำชิมแบบน้ำซุปที่เป็นออริจินัลของทางร้านนะครับ
ขออนุญาต ถอดเฟสชิลก่อน

ลูกชิ้นเนื้อเขาสุดจริงเลยต้องสั่งชามนี้มาด้วย
ลอยคอลูกชิ้นเนื้อแล้วดูดิครับ

คุณผู้ชมต้องหยุดพักกินก่อนแต่บอกเลยนะว่ายังไม่ได้อิ่ม
แต่เดี๋ยวเพลิน กินเพลินเดี๋ยวไม่ได้คุยกัน
คือชิมหมดเลยทั้งแบบแห้งแบบน้ำชอบหมด
ลูกชิ้นหมูนี่ก็อร่อยลูกชิ้นเนื้อนี่ยิ่งอร่อย

เพราะเราใส่ใจไปด้วยไง เป็นไง
เราใส่ใจในกระบวนการเนอะเลือกเนื้อที่มันดี
วัตถุดิบให้มันดีก็คือใช้เนื้อให้มันเด้งนุ่ม เคี้ยวในปากมันก็จะได้กลิ่นเนื้อที่มันหอม อืม
น้ำใสเนี่ยคุณผู้ชมหาทานยากมากนะกับรสชาติแบบนี้เป็นรสชาติดั้งเดิมที่แบบเข้มข้นหอมหวานแต่ไม่ได้หวานน้ำตาล เนื้อหมูที่เป็นหมูเปื่อยเนี่ยค่ะเราต้มในน้ำซุปเราก่อน มันเลยมีความหวานที่ออกมาจากหมูแล้วเราก็เติมกระดูกเข้าไปด้วยไม่อยาก ใช่ไหม
มันไม่มีกลิ่นเนื้อไม่มีกลิ่นหมูมันจะไม่อร่อย
สามหน่อยแล้วกันที่เราสั่งมาเนี่ย

ชามเล็กก็มีก็จะเป็นเส้นหมี่น้ำใส
ลูกชิ้นหมูหรือว่าลูกค้าก็เลือกเส้นตามใจชอบได้
แล้วก็ชิ้นเปื่อยชิ้นสดอันนี้ก็จะเป็นเลสราคา สี่สิบ บาท
แต่พวกรวมเนื้อรวมหมูรวมหรือว่าเป็นเกาเหลาก็จะเป็นห้าสิบบาท
งั้นราคาก็ไม่ได้แพงมันจะอยู่ที่สี่สิบกับห้าสิบนี่แหละ

อื้อหือราคาแค่นี้บอกได้เลยว่ารีบมากินกันด่วนๆเลย
ส่วนการเดินทางมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นวีระมาง่ายไม่ยุ่งยากครับ
ขับรถตรงเข้ามาในตัวเมืองแม่กลองผ่านตลาดแม่กลองเล็กน้อยแล้วก็เลี้ยวขวา
จากตรงแยกขับรถมาอีกนิดหน่อยเจอทางรถไฟ
ให้ข้ามทางรถไฟไปอีกห้าสิบเมตร
แล้วเลี้ยวซ้ายซอยแรกไปอีกแปดสิบเมตร
ก็จะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นวีระ
ตั้งตรงานอยู่ขวามือตรงสามแยกพอดิบพอดีเลย
อร่อยมากค่ะ เยี่ยมค่ะ
อร่อยแบบนี้นะครับผมมอบให้เลยกับผ้ากันเปื้อน
อร่อยแบบนี้ต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก
แต่ว่ายังไม่จบนะเดี๋ยวเราต้องไป
ไหว้พระเสริมสิริมงคลกันหน่อย มีแนะนำไหมฮะ

เดินไปจากร้านเราถึงเลย
คุณจะไปไหว้พระก่อนแล้วค่อยมาทานหรือจะทานก่อนแล้วค่อยไปไหว้พระก็ได้เหมือนกันนะครับ
ครับก็อย่างที่บอกล่ะครับอิ่มท้องแล้วก็ต้องอิ่มบุญด้วย
จากร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นวีระเดินทางมายังวัดหลวงพ่อบ้านแหลม
หรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารห่างกันแค่สามร้อยเมตรเองล่ะครับ
เรียกได้ว่าเดินไม่เหนื่อยเหงื่อออกนิดหน่อยเองล่ะครับ
ซึ่งคนที่ธรรมธรรโมอย่างผมพลาดไม่ได้ที่จะต้องมาแวะไหว้พระ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและแฟนรายการตลอดข่าวด้วยนะครับ
ตลอดกินวันนี้เสร็จสิ้นภารกิจนะครับอิ่มท้องแถมอิ่มบุญอีกด้วย
แต่เรามาสักการะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมทั้งที
ก่อนที่จะกลับไปผมเหลือไปเห็นนี่เลยแผงลอตเตอรี่
เผื่อจะมีโชคมีลาบกับเขาบ้างทักทายคุณลุงก่อน
ลุงครับ อยากได้โชคได้ลาบกลับไป มีรางวัลที่หนึ่งไหม

ลุงบอกว่ามี จัดมาให้ผมสักคู่ได้ไหม
เอาล่ะได้มาแล้วหนึ่งคู่ขอบคุณครับคุณลุง
โอ้ยขอบคุณมากนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเสร็จสิ้นภารกิจในการตลอดกินวันนี้แล้วนะครับ
สัปดาห์หน้านะครับตลอดกินผมและรถคู่ใจของผม
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนนั้นติดตามกันให้ได้นะครับ
เปิดเลขที่ซื้อให้ดูเลยเหรอตะกี้ ไม่ได้ไม่ได้คือ อย่าไปโฟกัสตรงนั้นอ๋อโฟกัสเรื่องของกินอร่อยอร่อยเออวันหลังพาไปด้วยนะอยู่ไม่ไกลจากกรุง